อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเขาบอกมันซ้ำซ้อนซ้ำซ้อน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูดีกว่าค่ะ
ผมนับคำว่าซ้ำซ้อนได้สักประมาณสามรอบได้

ใช่แล้วคุณเห็นไหมคุณดูผู้หญิง
คุณดูคนนั้นที่เราเขียนว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์ดูคนนั้นนะคะ

เขาเจ็บตั้งแต่โดนชนรอบแรกก่อนที่กระบะ
คือเนี่ยมันมาชนซ้ำซ้อนแล้วตัวเขาเหมือนกับยังมีสติรู้ว่า
รถบรรทุกก็เกือบจะชนเขา
เขาเลยต้องเอาตัวเองพ้นออกจากตรงนั้น
แล้วขึ้นไปที่เกาะกลางด้วยขาแบบนั้น

คนขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งหนีนะคะทั้งที่ขาหักผิดรูป
เขย่งเขย่งขึ้นไปตรงเกาะกลางอะค่ะ

อุบัติเหตุไทยคล้ายกับหนังฉากเสี่ยงตาย
ซ้ำซ้อนจริงจุดเริ่มต้นรถเก่งคันนี้ก่อน
รถเก่งคันนี้ที่สภาพท้ายบุบเห็นไหมคะ
รถเก๋งไปชนกับมอเตอร์ไซค์

กระบะกระบะคันที่ไปถูกรถบรรทุกอะเฉียวอะ

พอเก๋งชนมอเตอร์ไซค์เกิดเบรกกระทันหัน
กระบะเบรกไม่ทันกระบะพยายามหักออกซ้ายปุ๊บ
รถบรรทุกตามมาชนกระบะต่อ
แล้วกระบะพอโดนชนเสร็จมันสะบัด
สะบัดเสร็จก็จะเข้ามาชนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์

นี่แหละคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนก็ยังปลอดภัยเหลือ
แต่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละน่าจะหนักสุดแล้วนะคะ